ดูเรื่องราวน่ายินดีที่น่าสนใจกว่าเรื่องของคุณชนะดีกว่านะคะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี

เพราะแม่ช้างตกลูกตัวใหม่

นี่ออกมาแล้ว
ต้องบอกว่าเป็นภาพแบบนาทีชีวิตเลยนะคะคุณ
เป็นนาทีชีวิตที่บรรดาควานช้างอะ

และเป็นภาพหาดูยากนะเพราะว่านี่ค่ะแม่ช้าง
แม่ช้างเจ้าตัวนี้ชื่อว่าพังใบเตย

อายุสิบเจ็ดปีนะคะตกลูกคลอดลูกชายนะ
ยินดีด้วยค่ะคุณได้ลูกชายค่ะ

คลอดลูกชายออกมาเมื่อเวลาเที่ยงคืนสี่สิบนาที
ของวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เขาก็จะคอยสังเกตการเตรียมความพร้อมความช่วยเหลือให้กับ
แม่พังใบเตยหลังจากคลอดนะคะ
ซึ่งพอคลอดออกมาโล่งอกโล่งใจ
ได้ต้อนรับช้างเชือกใหม่กันไปแล้ว
และเจ้าน้องช้างเชือกใหม่นี่ก็มีสภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
ล่าสุดค่ะทางปางช้างนะคะเขาก็ตั้งชื่อให้น้องแล้วว่า
พลายใบชาเป็นลูกของพังใบเตย
รักมากแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะเจ็ดกรกฎาคมนะคะ
ท่านประธานสวนนงนุษย์พัทยานายกัมพลตันสัจจา
ก็ได้มีการจับจัดพิธีรับขวัญคล้องพวงมาลัยให้กับ
พลายใบชาตามธรรมเนียมด้วยนะคะ
อย่างที่บอกค่ะก็เป็นเรื่องราวน่ายินดีนะคะ
และพลายใบชาก็เป็นช้างเชือกที่
และเป็นเชือกที่สามที่ถือกำเนิดในรอบปีนี้
ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของปางช้างสวนนงนุษย์พัทยา
รับขวัญน้องช้างไปแล้วอุ้ยน่ารักเนาะเวลาใส่